ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเหมือนกันนะคะ
ยาวเหยียดเลยชี้แจงถึงประเด็นไลน์หลุดปริศนา
ล่าสุดนะคะต้นหอมออกมาประกาศชัดเลยนะว่า
เตรียมฟ้องกลับต้นตอนไลน์หลุดที่ปล่อยข่าวมั่วนะ
เพราะเธอเชื่อว่ามันเป็นการดิสเครดิตของคู่แข่งที่เสียผลประโยชน์
ซึ่งก็แอบกระซิบเลยบอกว่านี่เอาจริงนะหาตัวไม่ยากนะว่าใครเป็นคนทำแบบนี้
พร้อมกับขอบคุณแต้วนัทพรอีกหนึ่งหุ้นส่วนที่เข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
วิกฤตครั้งนี้เกิดจาก ก็แน่นอนแหละว่าต้องมีผู้ไม่หวังดีกับเรา
เอาตรงนะคะว่าไอ้ที่บอกว่าแชทหลุดออยปลอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถามว่าแชทหลุดอ่านกันแล้วรู้เรื่องเหรอคะ?
ยังไม่รู้เลยแชทหลุดดาราคือคุยเรื่องอะไรกันอยู่
มันไม่มีอะไรเลยที่ที่บ่งบอกได้ว่าเราโกง

ใช้เจ้าของเป็นคนทำงานทั้งหมด

อย.หอมถูกต้องแล้วสิ่งที่หอมกังวลคือ
ผลิตที่เมืองไทยแต่แอปว่าเป็นเกาหลี
คือวันนี้ออยเข้าไปตรวจสอบแล้ว
สัญญาหรือเอกสารยื่นทั้งหมดเป็นของเกาหลีจริง
เอาเป็นว่ามันไม่ยากเกินที่หอมจะรู้หรือไม่รู้หรอกว่าใครเกลียดเรานะ
ตอนนี้คือจะดำเนินคดีเลย ดำเนินคดีอยู่แล้วค่ะ คุยทุกคนคุณพ่อคุณแม่แต้วคุยหมดแล้วคุณพ่อคุณแม่แต้วน่ารักมากเรายัง

อะไรอย่างเงี้ยเขาบอก เราอธิบายเขาฟังเขาบอกเข้าใจแล้วให้กำลังใจ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็เคลียร์ทุกปัญหาหลายๆคนที่สงสัยว่าลายหลุดเป็นผลิตภัณฑ์ของต้นหอมหรือเปล่า ชี้แจงไม่ใช่นะคะ ค่ะอืมไม่ใช่นะคะอะจบไปประเด็นนี้